สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีครับ

ดำสวัสดีครับพี่ผัดครับโอ้โห

ดูเขาเป็นกับอยู่กับน้องมิ้นก็ตลกมากนะ
ดูเขาดูนะภาคภูมิไปอยู่รายการนี้จะเกร็ง
เขาบอกเขาตื่นเต้น โอ้นั่งอ่านสคริปต์ตั้งแต่สี่โมงครึ่งอะ จริงๆ ตื่นเต้น
แล้วคุณคิดว่าสคริปที่คุณเตรียมมาจะได้ใช้หรือเปล่า
แม่สังเกตดูนี่ลุครีแลกมากขึ้น

ขึ้นเครื่องมาแล้วจะจะถึงไทยพรุ่งนี้
แต่ว่าเลี้ยวภูมาถึงไทยวันอาทิตย์
สรุปอย่างที่เป็นทางการถ้าสมมุติเราไม่ใช่คอบอล

อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยไม่มาจริงใช่ไหม
เพราะว่าสโมสรออกแถลงการแล้ว
ยืนยันว่าไม่ไม่ได้มาทัวร์เมืองไทยแล้ว
ไม่มาเมืองไทยนัดแรกของปรีซีซั่นที่จะอุ่นเครื่อง

เพราะว่าสโมสรเขาให้เหตุผลว่า

คือคือแฟนผีอะแฟนปีศาจแดงอะ
คิดว่าเขาน่าจะมีเหตุผลเรื่องอยากจะย้ายทีมมากกว่า อ๋อ เขาก็เลยไม่มา เพราะฉะนั้นเขาบอกบัตรน่ะ ใช่ประมาณ

โอ้ไม่ต้องตกพูดแม่ออกมาเทขายยิ่งกว่า
บางคนก็เอาออกมามาขายบ้างนะตอนนี้ที่เห็นนะ
หลายคนเขาบอกไม่ว่างไปไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้
เขาบอกเหลือใบละห้าร้อยจากหลักหมื่นเหลือใบละห้าร้อย

รู้สึกจะไว้ขายชาวต่างชาติถูกต้องไหมแล้วปรากฏชาวต่างชาติอะก็
มันไม่ได้ซื้อกันเยอะ ก็เลยเอามาให้พิมพ์ริพายไลฟ์ขาย
พิมพิพายก็ตอนนั้นที่เป็นข่าวว่านางไปตัดตัดล็อตมาขาย
หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาบอกถึงเวลาโอนจริงมีแค่สี่สิบคนโอนอะ

ไม่ยากฮะเขาวางขายกันหมดแล้ว
วางขายทั่วโลกประเทศไทยก็ทุกช็อป
ทุกช็อป ที่เขารับแบรนด์ของของของสโมสรเข้ามา

เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ติดตามกันว่าจะยังไงกันต่อเนาะ
เพราะว่าเรื่องเป็นข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา